นี้ค่ะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยเหมือนกันนะคะ
ก็คือช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็คือยังต้องทำงาน
ต้องหาเงินนะคะเพราะว่าเราก็ต้องแบบว่ายังต้องดำเนินชีวิตกันต่อไป
เหมือนกับหนุ่มคนนี้ค่ะนั่นคือหนุ่มพัฒน์นะคะ
คือปีนี้เนี่ยเขาก็มีละครอยู่หลายเรื่องเลยนะคะ
ทำให้ต้องออกจากบ้านมาถ่ายละครอยู่บ่อยค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ต้องออกจากบ้านมาร่วมพิธีบวงสวงนะคะ
เจ้าตัวยอมรับว่าก็มีกลัวเหมือนกันนะคะกับการระบาดของเชื้อโควิดในตอนนี้
แต่ว่างานเนี่ยก็ต้องทำไม่ทำก็ไม่ได้นะคะ
ใจก็กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นภาหะนะคะนำเชื้อไปติดคนในบ้าน
ออกจากบ้านบ่อยไงทำงานบ่อยเจอคนเยอะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะคุณแม่กับน้องสาวนะคะ
ถ้าหากว่าเกิดโชคไม่ดีเนี่ยเจ้าตัวติดขึ้นมาแล้วก็ก็คงจะเครียดน่าดูนะคะ
แล้วก็เจ้าตัวก็เลยบอกว่าพยายามจะเซฟตัวเองให้มากที่สุดค่ะ
เวลาอยู่กองเนี่ยถ้าไม่ได้เข้าฉากนะคะก็จะใส่แมสตลอด
แล้วเวลากลับไปบ้านเนี่ยก็จะไม่เข้าใกล้คุณแม่และน้องสาวเลยนะคะ

จะพูดกันตลอดครับว่าถ้าทำอะไรไปไหนต้องระวัง
เพราะว่ามันไม่ใช่ลำบากเราลำบากแม่น้องด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
เครียดจนหายเครียดแล้วเหมือนกัน
ว่าก็ต้องระวังก็ยังแบบเรื่องความระวังเรื่องมาตรการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือพวกผมระวังกันตลอดอย่างอย่างทุกวันนี้เอาจริงแล้วอะ
พอพวกผมออกมาทำงานกลับไปบ้านก็คือ
แบบจากปกติกอดแม่อะไรอย่างนี้ก็จะไม่ค่อยได้กอดแล้ว
เพราะว่าเราก็ไม่รู้อะเนาะใช่ก็ห่างกันไว้หน่อยก็ดีอะไรอย่างนี้ครับ

ก็คือเข้าใจได้ยังใช้เวลาร่วมกันได้อยู่
แต่ว่าความใกล้ชิดอาจจะแบบลดน้อยลงนิดนึง
ก็ต้องระมัดระวังกันไปด้วยนะคุณผู้ชมนะในช่วงนี้